ต้องยอมรับว่าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดาเนี่ย
ส่วนหนึ่งที่ทำให้ทำให้เกิดความสงสัยหรือว่าเคลือบแคลงไปหมดเนี่ย
ก็เพราะว่าคนที่อยู่บนเรือคือมีอยู่หกคน
คุณแตงโมเสียชีวิตไปแล้วเธอไม่สามารถมาพูดมายืนยัน
มาชี้แจงมาบอกอะไรได้ทั้งสิ้นค่ะแต่ทั้งห้าคนเนี่ย
สิ่งที่ได้พูดหรือได้บอกออกมาในแต่ละช่วงเวลาเนี่ย
มันทำให้เกิดความสงสัยเคลือบแคลง โดยเฉพาะ ค่ะ
หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยกว่าจะมาพบตำรวจ
หายไปไหนข้ามวันข้ามคืน หรือตอนที่เจอกู้ภัย ค่ะ
ก็ให้ข้อมูลไม่ชัด เอาละทั้งห้าบอกว่าโอ้โหเขาก็ช่วยตามหากันนะ ค่ะ
หากันอยู่หาไม่เจอไปรวมตัวที่อู่จอดเรือ
ไปอธิถงอธิษฐานก่อนจะแยกย้ายอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่มันก็เลยทำให้เกิดความสับสนเคลือบแคลงนั่นแหละ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคำถามที่ว่าหลังจากเกิดเหตุ
คุณแตงโมตกเรือไปเนี่ยทำอะไรกันบ้าง
นี่คืออีกหนึ่งช่วงเวลาท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
กระติกผู้จัดการส่วนตัวเพื่อนสนิทคุณแตงโม
เมื่อสักครู่เดินตามคุณโรเบิร์ตไป คุณโรเบิร์ต
ที่เขาบอกว่าเป็นคนขับเรือในช่วงเวลาคุณแตงโมตกเรือ
คุณปอนี่เป็นเจ้าของเรือ สลับขับเรือกับคุณโรเบิร์ต ค่ะ
นี่คือกล้องวงจรปิดในชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งนะครับ
กุมภาพันธ์ในคืนวันนั้นแต่ถ้าตามเวลาเนี่ย
มันเข้าสู่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์แล้วเพราะว่าเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที
คุณกติกและคุณโรเบิร์ตเดินมาจากท่าเรือพิบูลสงคราม๑
มาขอเข้าห้องน้ำที่บ้านหลังหนึ่ง
โดยมีโรเบิร์ตเนี่ยรอกติกอยู่หน้าบ้าน ก่อนที่เที่ยงคืนยี่สิบแปดนาที
คืออีกห้านาทีต่อมากติกกับโรเบิร์ตจะเดินออกจากบ้านที่ไปขอ
เข้าห้องน้ำเท่ากับว่าคุณกติกใช้เวลาอยู่ห้านาที เที่ยงคืน
หลังจากเข้าห้องน้ำเสร็จกระติกและโรเบิร์ตเดินกลับไปที่ท่าน้ำ
อีกรอบ ก่อนที่เที่ยงคืนสามสิบห้า กระติกและโรเบิร์ต จะเดินกลับมาทาง
ท่าเรือท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะ อ่าภาพเมื่อสักครู่นี้ขอดูหน่อย
ได้ไหม ภาพจากกล้องวงจรปิด นี่จะเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอยู่

เพราะเขากำลังมาช่วยตามหาคุณแตงโมกันอยู่ ท่ามกลางในช่วง ค่ะ
เวลานั้นที่แบบโอ้โหอย่างที่เราทราบข้อมูลข่าวสารอยู่จุดไหน
อะไรยังไงคือจุดจดชุดอะไรที่ใส่มันไม่ชัดเจนไปหมด แต่ตรง อืม นี่

เห็นเขาโทรศัพท์เดินไป ค่ะ แล้วก็เดินผ่านไปเลย จะไม่บอกอะไร
เลยหรือว่าแบบไหนอะไรยังไงหรือหรือเขาอาจจะบอกไปแล้วอันนี้
ก็ถือว่าก็เป็นสิทธิ์ของเขาน่าจะบอกไม่บอกแต่คนก็สงสัย
นั่นแหละ ทั้งคู่ก็คุยโทรศัพท์ตลอดเวลาไปถึงหน้าปากซอยพี่
บุญสงครามหนึ่ง ตอนช่วงเที่ยงคืนสี่สิบเอ็ด ใช้เวลาเดินออกมาจากท่า
เรือถึงปากซอยประมาณหกนาที ก่อนที่เที่ยงคืนสี่สิบห้า กระติกกับ
โรเบิร์ต ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นนั่งยอง อยู่ที่ปากซอย
เหมือนรออะไร เดินมาตรงนี้นะฮะ เที่ยงคืนสี่สิบห้า ก่อนที่เที่ยงคืนสี่สิบ
รอเนี่ยจะมีแบบนั่งยองนั่งนั่งยืนยืนรอเนี่ย คือเท่าที่ดู
เนี่ยก็เห็นลักษณะเหมือนคุณกระติกเนี่ยดูหน้าจอโทรศัพท์
มือถือตลอดเวลาครับส่วนคุณโรเบิร์ตเนี่ยเหมือนคุยโทรศัพท์อยู่
เพราะว่ามือข้างหนึ่งยกขึ้นมาแนบหู ซึ่งตรงนี้ตำรวจคงต้องไปไล่
หมดล่ะใช่ไหม โทรตอนนั้นโทรหาใคร ไลน์คุยกับใครยังไงหรือเปล่า คือเนี่ย
แล้วจะมีรถมารับคันหนึ่งนะฮะคันสีขาวนะครับท่านผู้ชม
รอดูนะฮะ เขาขับมารับแล้วมุ่งหน้าไปทางสะพานพระรามห้า จน
คุณปอเขาจอดเรืออยู่ทั้งหมดเนี่ยเขาไปนัดเจอกันตรงนั้น
หนึ่งกว่าใช่ไหมคะตีหนึ่งสิบนาทีใช้เวลาเดินทางจากตรงนี้

จะเห็นว่าตอนที่อยู่แถวบริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
เนี่ยอยู่แถวนั้นยี่สิบห้านาที เดินผ่านรถกู้ภัยหลายคันเจ้าหน้าที่
กู้ภัยก็ใส่ชุดชัดเจน
แต่เขาก็ไม่ได้ไปบอกหรือไปคุยอะไรด้วยเพิ่มเติมค่ะซึ่ง
ทางหน้างานที่เขาอยู่ที่ท่าเรือตรงน้ำเลยจริงเขาก็บอก
เขาก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรนะ ถ้าเกิดคนก็บอกว่าแหมเขา
ให้ข้อมูลตรงนู้นแล้วหรือเปล่าแต่ตรงนั้นเขาบอกว่าเขาก็
แทบไม่ได้ข้อมูลอะไรเหมือนกัน ค่ะ

อันนี้เป็นอีกมุมมุมกล้อง ขับมารับ เป็นอีกมุมหนึ่งที่รถ มารับ รู้สึก เขาจะ
เรียกแกรปหรืออะไรยังไงเนี่ยแหละอืมเพื่อจะให้ไปส่งค่ะที่อู่จอดเรือที่นัด
เจอกับเพื่อนอีกสามคน คือคุณกติกเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์หลังจาก ค่ะ
เกิดเหตุนะฮะ ตอนนั้นให้สัมภาษณ์ในวันที่ไปคุยกับพี่หนุ่มกัญ
ชัย ในรายการโหนกระแสบอกว่าตอนนั้นเนี่ยระหว่างที่เกิดเหตุ หา
แตงโมอยู่แล้วหาไม่เจอ ตอนที่แตงโมตกเรือไปแล้วนะวนหาอยู่เนี่ย ค่ะ
ในแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยหาไม่เจอ วันนั้นเนี่ยกระติกบอกใน
รายการพี่หนุ่มกัญชัยนะ บอกว่าปวดปัสสาวะ เลยขอ ค่ะ ไม่ไหวแล้ว
ให้ปอเนี่ยเอาเรือเนี่ยเข้าเทียบท่าหน่อยนะเพื่อจะแวะไปปัสสาวะ
ที่ท่าน้ำพิบูลสงครามหนึ่ง จากนั้นที่ไม่กลับลงเรือเพื่อไปหาแตงโมอีกเนี่ย ค่ะ
เพราะบอกว่าที่เราเห็นเขาเดินย้อนกลับไปใช่ไหม
สองคนพอเขาปัสสาวะเสร็จแล้วเดินย้อนกลับไปที่ท่าเรือเนี่ย
เขาบอกเขาหาเรือไม่เจอแล้ว ใช่ตามคำให้สัมภาษณ์ก็คือกลับมาถึงไม่เจอเรือแล้ว
ไม่เจอเรือคุณปอไม่เจอเพื่อนแล้ว สงสัยเพื่อนจะออกเรือไปก่อนแล้ว
หรืออย่างไรเห็นตรงนั้นคนเยอะอะไรยังไงค่ะ
เอาเป็นว่าเขาก็เลยเดินย้อนกลับขึ้นมาปากซอย แล้วก็เรียกรถ
แล้วก็อาจจะมีการโทรถามกันว่าอยู่ไหนอะไรยังไงอะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เราได้คุยกับเจ้าของบ้านที่กระติกไปขอเข้าห้องน้ำนะครับ
บอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยบ้านแถวนี้ปิดไฟนอนกันหมดแล้ว
แต่บ้านของบังซานะบังซาเนี่ยบอกว่ายังไม่นอน
ตอนนั้นมีหญิงคนนึงซึ่งตอนหลังมารู้ก็คือกติก
ผู้จัดการของคุณแตงโมเนี่ยมาขอเข้าห้องน้ำ
ส่วนผู้ชายคนนึงยืนรออยู่หน้าบ้านมารู้ตอนหลังก็คือคุณโรเบิร์ต
ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเขาคือใครอะไรยังไงกัน
ตอนนั้นผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเขา คือว่าที่เนี้ยบ้านผมอะ
ใครมาใครขอความช่วยเหลือหรือว่าเดือดร้อนอะไร
เรื่องเข้าห้องน้ำอะไรเนี่ยผมก็ยินดีตลอด เท่านั้นเอง
ใครเขาเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าใครเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย ทั้งคู่เลยไหม
คนเดียวครับ แล้วก็มีคนก็ไม่ใช่ไม่ไม่ได้มาด้วยกันรู้สึก
ที่ถามถามดูนะ ผู้หญิงแค่นั้น ก็คือผู้หญิง
เข้าเสร็จแล้วก็ออกไปแค่นั้น ไม่ได้พูดคุยเลย
ไม่ได้สังเกตผมเฉยเขาเฉยเขาไปเสร็จแล้วก็ไปกัน
แล้วผมก็ปิดบ้านแค่นั้นเอง ขณะเดียวกันนะครับ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณทศพรคุณทศพรนี่เป็นลูกชายของประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่ง
ในพื้นที่นั่นแหละบอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็มาไล่ดูกล้องวงจรปิดในชุมชน
พบว่า ตอนนั้นเนี่ยทั้งคู่คือกระติกกับโรเบิร์ตเดินมาดูท่าทางวิตกกังวลคุยโทรศัพท์ตลอดเวลา
แต่ทีนี้เนี่ยพอฟังเรื่องราวต่างที่กระติกกับโรเบิร์ตเขามาตรงนี้ในช่วงเวลานั้น
เรื่องที่ว่าให้เรือเทียบหน่อยจะมาหาขอห้องน้ำปัสสาวะอะไรพวกนี้
คุณทศพรบอกว่า ถ้าอยู่บนเรือนั่นแสดงว่าถ้าอยู่บนเรือแล้วต้องการจะปัสสาวะจะเข้าห้องน้ำเนี่ย ค่ะ
ก็แวะได้ไง แวะตามท่าน้ำอันนี้ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง วัดต่างๆก็มี เยอะแยะไปหมด ค่ะ
ร้านอาหารบ้านคนอย่างตอนที่คุณแตงโมตกน้ำเนี่ยทำไมไม่แวะตามบ้านคนหรือร้านอาหารหรือท่าเรือหรือว่าวัดไหน
ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมคนบนเรือบอกว่าพอคุณแตงโมบอกปวดปัสสาวะ แล้วคุณแตงโมก็เลยเดินไปปัสสาวะท้ายเรือ ค่ะ
สองคนนะที่ที่เดินออกไปเนี่ย ก็คือว่าสีหน้าเขาวิตกกังวล นะ แล้วก็มีการรีบรีบออกจากที่ที่เกิดเหตุไปโทรก็เดินคุยโทรศัพท์ตลอดอะ เขาก็เดินคุยโทรศัพท์ตลอด
หลังจากที่เขาเข้าห้องน้ำที่บ้านนั้นคือประเด็นยิ่งยิ่งพอเวลาผ่านมาเนี่ย ที่บอกว่าเพื่อนหาที่เข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วต้องฉี่ท้ายเรือนี่มันยิ่งไม่ make sense เลย
เพราะว่าทำไมพอเกิดเหตุเสร็จเพื่อนคุณจมน้ำเนี่ย คุณหาที่เข้าห้องน้ำได้ และทั้งทั้งที่เจ้าพระยาเนี่ยถ้าคุณจอดวัดไหนเนี่ย เขาก็มีห้องน้ำให้คุณเข้า มันไม่ใช่มันไม่ใช่ไม่น่าจะใช่โดย ตรรกะทั่วไปอะมันไม่น่าจะใช่ปัญหาเรื่องการเข้าห้องน้ำทำให้เขาตก ตกเรือเพราะไปฉี่ท้ายเรือมันไม่น่าจะใช่แล้วเขาก็เป็นดารานะอ่า อ่าท่านผู้ชมก็เลยส่งข้อความมาคุยกันเยอะเลยเรื่องนี้ คือเขาบอกว่าประเด็นเรื่อง
คุณโมไปปัสสาวะท้ายเรือเนี่ยตอนนี้เจือจางจนไม่รู้จะจางยังไงเลยหลังจากที่มีข้อมูลหลายๆฝ่ายออกมาแบบนี้ เลยมองว่ามันน่าจะเป็นเหตุผลอื่นหรือเปล่า อืม